ผู้ชายคนนี้ไม่ทนแล้วนะครับทำไมเขาถึงไม่ทน
เพื่อนบ้านทั้งเปิดเพลงเสียงดังแล้วก็ทั้งเบิ้ลรถจักรยานยนต์
เขาบอกว่ามันจะเบิ้ลอะไรทั้งวันทั้งคืนแบบนี้ฮะ

คนที่เขาเดือดร้อนจะไปโวย
ไอ้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์บอกคุณวราพรอยากจะอยู่เงียบไปอยู่ป่าช้าเลยไหมเล่า

โอ้โห เออเรื่องอย่างนี้ก็มีนะฮะ
นายสุรพงศ์สุรพงศ์คงบุญเกิดนะครับ
เป็นเจ้าของคลิปเล่าบอกว่าบ้านของเขาอยู่ติดกับร้านขายของเก่า
ก่อนหน้านี้ไม่เคยมีปัญหากันหรอกแต่มาสองเดือนก่อน
เพื่อนบ้านตั้งวงดื่มเหล้าเปิดเพลงเสียงดังดัง

ทุกวันเขาก็เลยแจ้งให้ตำรวจเนี่ย
มาช่วยบอกให้หน่อยลดเสียงลงหน่อยได้ไหม
บ้านเขามีลูกชายสามขวบ
นอนไม่ได้เลยโอ้โหเสียงเบสดังดึงดึงดึงดึงดึงเลยเขาบอกเปิดเพลงดังขนาดเนี้ยนะ
ปรากฏว่าหลังจากแจ้งตำรวจไปคราวนี้นะฮะไม่พอใจแล้วนะฮะ
หมางละหมางมาตะโกนด่า จากนั้นเนี่ยเพื่อนบ้านก็หนักข้อขึ้นทุกวันนะครับ
คือ มาบอกว่าอย่างที่คุณผู้ชมได้ยินถ้าทนไม่ได้ก็ขายไปอยู่ที่อื่นดิ

ฮะ อืม โอ้โห จะช่วงกลางคืนหรือช่วงกลางวัน

มีเสียงเบสเสียงอะไรซึ่งกำแพงมันอยู่ติดกับบ้านเรา
จะมีเบสมาตึบตึบตึบตึบอยู่ที่บ้านเราตลอด

ผมก็แจ้งตำรวจทุกครั้ง

พอคุณตำรวจมาเขาก็จะเงียบ
คุณตำรวจไปเขาก็เปิดใหม่
เป็นอย่างนี้ประจำผมแจ้งความเป็นสิบสิบครั้ง
ไปฟังนายขจรภูลเขตกันมั่ง
เขาเป็นเจ้าของร้านรับซื้อของเก่านั่นแหละ

คือที่ร้านขายของชำด้วยไง
บางทีคนมาซื้อของชำก็นั่งมาดื่มกินกินกับลูกน้อง
แต่ไม่เคยเปิดดึกเปิดดื่นนะนะฮะ

นี่แล้วก็บอกด้วยว่าฝากไปขอโทษได้ไหม

แต่ก็ไม่กล้าเพราะกลัวว่าเขาจะไม่คุยด้วย

ยินดีนะอยากคุยนะลองฟังอีกฝั่งบ้างฮะ

ก็ถึงว่าอยู่เนี่ย ก็อยากคุยอยู่

เออบ้านใกล้เรือนเคียงนะครับ ครับ เออมันจะเรื่องมันจะจบนะพี่นะครับ อืมแต่เราก็สั่งลูกน้องเราไหม

ไม่มีครับก็ไม่มีไม่ดึกครับ
ก็พอคนมาเบาผมก็หยุดแล้ว
ถ้ายังไม่ได้พูดคุยกันสื่อสารกันต่อหน้าก็
ขอให้ไทยรัฐทีวีเนี่ยเปิดดูเปิดชมก็เข้าใจเจตนารมณ์ด้วยกันทั้งสองฝ่ายนะคะ
แล้วก็ถ้ามีโอกาสก็ลองชะโงกหน้าไปคุยกันหน่อยนะ
บ้านใกล้เรือนเคียงถ้าคุยกันได้นะคะ
ก็จะได้จบลงด้วยดีนะคะ